มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่มันเป็นเรื่องเศร้านะคะที่ผู้ชายที่อยู่ในบ้านเนี่ยค่ะถูกไฟคลอก แล้วก็เป็นผู้พิการโปลิโอแขนขาลีบก็ต้องพยายามเอาตัวออกมาจากบ้านนะคะแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้ข้างๆบ้านแต่อยากจะให้ดูภาพนี้ก่อนค่ะเป็ครับนภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะสงสัยคนนี้ค่ะเป็น
ของผู้ตายค่ะเพราะว่าเห็นภาพไปซื้อน้ำมันในร้านขายของชำแล้วก็ถือน้ำมันเข้าไปในบ้านเดี๋ยวไปดูภาพก่อนนะคะ ตอนมา ยืนหน้าร้านไม่ให้ขึ้นไป เสื้อขาว
เข้าไปในร้านขายของชำในพื้นที่หมู่ห้าค่ะ
อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็ร้านเนี้ยอยู่หน้าปากซอยบ้านที่โดนไฟไหม้อะนะคะ
แล้วเนี่ยก็ถือน้ำมันกลับเข้าไปในบ้านประมาณสามทุ่มครึ่งดูเวลาตามกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นภาพสองช็อตนะคะช็อตแรกก็คือตอนที่ไปซื้อน้ำมัน
อีกมุมหนึ่งก็คือซื้อน้ำมันแล้วแล้วก็เดินเข้าบ้านไปนี่ค่ะ
ภาพนี้คือนายธวัฒน์ คงเจาะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหรือในออฟ
เป็นหลานชายของผู้เสียชีวิตค่ะผู้เสียชีวิตคือนายวันชัยคงเจาะค่ะนี่นะคะ ตอนประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงคืนคุณผู้ชมตัวในออฟหลานชายของผู้เสียชีวิตอะ วิ่งหนีออกมาจากบ้านนะคะ แล้วก็ท่าทางเขาดูแบบ ครับ
ลนแปลกเนี่ยเนี่ยใกล้จะเที่ยงคืนห้าทุ่มกว่าเห็นไหมคะ ท่าทางดูแปลก ดูรีบแล้วก็ผ่านหน้าร้านขายของชำออกไปที่ถนนของหมู่บ้าน นี่วิ่งไปเลย เห็นไหม
ครับ นี่คือภาพเหตุการณ์ช่วงคืนวันพระฤหัสบดีที่สองกันยายนค่ะ
ช่วงประมาณตีหนึ่งกว่าก็คือเข้าสู่วันศุกร์ที่สามกันยายน
ออฟกลับมาที่ร้านขายของชำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปนั่งนั่งนอนนอนอยู่หน้าร้าน
รอร้านเปิด คือร้านก็เปิดเกือบเกือบตีห้าประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วก็ซื้อใบยาสูบเจ้าของร้านขายของชำเปิดร้านในออฟซื้อเสร็จ
ก็ไปที่สะพานข้ามคลองหน้าหมู่บ้านแล้วกลายเป็นว่าไปนอนอยู่ใต้สะพาน
นี่นะคะใกล้ใกล้จะตีห้าเห็นไหมคะ
ตีสี่กว่า รอร้านเปิด นี่ตอนไปนอนรอที่ร้าน ไม่นอนบ้าน
มารอหน้าร้านเลย เขาก็เลยบอกว่าแปลกมาก
ลี้ลุกลนออกจากบ้านแล้วก็เนี่ยมารออยู่หน้าร้านของชำ
ครับรอร้านเปิดซื้อของในร้านเดินไปที่สะพานข้ามคลองหน้าหมู่บ้าน
แล้วก็ไปนอนใต้สะพานทำไมไม่กลับเข้าบ้านอืม
เดี๋ยวมีภาพคือเก้าโมงเช้าอะค่ะกล้องวงจรปิดมุมเดิมของร้านขายของชำ
ครับ พี่สาวของนายวัญชัยผู้เสียชีวิตออกตามหาตัวในวัญชัย
สุดท้ายพบว่าเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมังคุดเป็นร่องน้ำข้างบ้านนะคะ
ครับ นี่ค่ะนี่คือพี่สาวของผู้เสียชีวิต ตำรวจสพนพิตำ
ก็ไปตรวจสอบค่ะ สภาพศพของนายวัญชัยเนี่ย
คือสภาพเปลือยกายนะคะถูกไฟคลอกทั้งตัวค่ะ
จุดที่พบศพห่างจากบ้านแค่สิบเมตรนะคะ บ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ในบ้านนะคะห้องนอนของผู้ตายไฟไหม้หมดเลย
บนหลังคาผนังก็มีรอยไฟไหม้อะนะคะ ร่างของนายวัญชัยเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ส่งให้แพทย์โรงพยาบาลนพิตำชนะสูตรพลิกศพ
แล้วก็ส่งไปผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
คือไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนตำรวจไปถึงอะค่ะปรากฏว่าในออฟหลานชาย
ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปหลายมุมแล้วมีพฤติกรรมแปลกอะค่ะ
ที่บอกว่าไปนอนอยู่ใต้สะพานนะคะ เป็นการไปนอนลักษณะซ่อนตัวค่ะครับ
คุณผู้ชมเหมือนกับไปซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานตำรวจก็เลยบอกว่าในออฟนี่แหละ
น่าสงสัยที่สุดแล้วนำตัวไปสอบปากคำนะคะ เพราะว่าในออฟอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดมากมายหลายมุมแบบเนี้ยมันแปลกมากไปซื้อน้ำมัน
เอาน้ำมันเข้าไปในบ้านเดินออกมาจากบ้านลุกลี้ลุกลนแล้วไม่ยอมกลับเข้าบ้าน
ซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานแล้วประวัติของในออฟคนนี้
เคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสพยาเสพติดเคยถูกส่งไปบำบัดมาแล้วด้วยค่ะ
นี่นะคะในออฟ ใช่ค่ะ ทีเนี้ยเราก็เลยไปคุยกับพี่สาว นี่ก็อีกมุมหนึ่ง
ของผู้เสียชีวิตนางทิพพวันอายุห้าสิบแปด
วัญชัยผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นโปรลิโอตั้งแต่กำเนิด
คือเดินหลังคล่อมอะค่ะเพราะว่ากระดูกสันหลังคด
มือเท้าแขนขาคือลีบทำงานไม่ได้ก็นั่งนั่งนอนอยู่ในบ้าน
ก็มีบ้างที่จะเดินพอเดินได้บ้างนะคะก็เดินรอบบ้าน
อ๊อฟหลานชายไม่ทำงาน
ก็อยู่ในบ้านกับนายวัญชัยผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่กับสองคนค่ะ
ครับ อยู่กันมาเป็นปีแล้ว พี่น้องคนอื่นอื่นเขาก็ไปกรีดยางตอนดึกดึก
กลับมาก็นอนกลางวันก็เลยไม่ค่อยมีใครสนใจคู่นี้
แต่ก็เห็นว่าคู่นี้เขาก็ทะเลาะกันบ้างแต่ก็ไม่เคยลงไม้ลงมือกัน
ก็ไม่แน่ใจว่าในออฟเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ย
เพราะอะไร คือนายวัญชัยเองก็ไม่ได้มีท่าทีว่าอยากจะฆ่าตัวตาย หรือเอ๊ะสูบบุหรี่ทิ้งบุหรี่เอาไว้ที่นอนแล้วไฟไหม้หรือเปล่ามันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้น ครับ
คือญาติเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเอาจริงมันเกิดอะไรขึ้น
เข้าใจแหละว่าคู่นี้เขาทะเลาะกันแต่ไม่เคยทะเลาะกันแรง
ทำไมถึงขั้นที่หลานจะต้องมาจุดไฟเผาบ้าน ถามว่าเอ๊ะ ครับ
หรือว่าผู้ตายอยากฆ่าตัวตายเองมันก็เป็นไปไม่ได้อะค่ะ
ไม่ทำไมเลยตอนเช้าเช้าก็เดินไปซื้อกาเฟ่กินกาเฟ่แล้วก็ไหน
ทีมข่าวของเราก็ไปขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเพื่อนบ้านของนายวัญชัยผู้เสียชีวิตน่ะนะคะ
นางสาวขวัญจิราอายุยี่สิบเจ็ดปีก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุประมาณสี่ทุ่มกว่า
เธอกำลังทำกับข้าวอยู่หลังบ้านได้ยินเสียงคล้ายในออฟกับนายวัญชัย
ทะเลาะกันปลาข้าวของกันอยู่ในบ้านแต่ว่าเสียงแบบเนี้ยเสียงทะเลาะกันลักษณะแบบเนี้ย
เพื่อนบ้านได้ยินบ่อย ได้ยินบ่อยค่ะก็เลยไม่ได้คิดอะไรค่ะ ได้ยินบ่อยนะ
ไปสักสิบห้านาทีได้ยินเสียงหมาเห่า เห่ามาจากทางหลังบ้านของนายวัญชัย
เธอก็เลยออกมายืนดูที่หน้าบ้านแต่มองไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย
จนเช้าได้ยินเสียงพี่สาวของนายวัญชัยร้องไห้เพราะไปเจอศพนายวัญชัย
เสียชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้แถวบ้านก็เลยรู้ว่านายวัญชัยเสียชีวิต
เพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยนะคนนึงก็พิการ
อีกคนนึงก็คือวัยรุ่นที่ไม่ยอมทำงานซึ่งก็หมายถึงในออฟ
อ๊อฟก็เป็นคนเงียบไม่ค่อยสูงสิงกับใครในหมู่บ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าเนี่ยบ้านอยู่ติดกันยังไม่เคยคุยกันเลย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นประเด็นที่ว่าในออฟไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
เวลาที่ในออฟอารวาสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบ้านของตัวเอง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเสพยาแล้วอารวาสแล้วก่อเหตุนี้หรือเปล่า
ก็เหมือนกับบ้านอยู่ก็ไม่มีไฟไม่ได้มีไฟอะไร
หน้าต่างก็หน้าบ้านเห็นก็ทุบใส่กันหมดค่ะ
แต่ว่าก่อนคืนนั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรนะไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
หมาเห่าค่ะก็ออกมาดูแต่ก็ไม่ได้เห็นไฟอะไรนะไม่เห็นไฟไม่เห็นอะไร
แต่ว่านั่นแหละก็มันเห่าอยู่ประมาณข้างบ้านที่ว่ามีศพอยู่อะค่ะ
แต่เราก็มันเห่านานมากเลยออกมาดู
พี่สาวก็ร้องหนูนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็เขาร้อง
แล้วก็เราได้ยินว่าเออแบบพูดชื่อน้องขึ้นมาอะไรแบบนี้

เขาคิดว่าพูดว่าแสงค่ะ
ชื่อน้องแกแล้วก็คิดว่าเออน่าจะมีอะไรกัน
มันจะติดไปทั้งตัวไหมถ้าถ้าแล้วแต่เลยนะแล้วแต่ความคิด
แต่หนูคิดว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะมันติดทั้งลูกอะ

ถ้าถ้าคนโดนไฟไหม้ใช่แล้วก็ตะเกียกตะกายมาเราต้องเสียง
คือเสียงแกจะดังมากนะแกมีเสียงคือแบบพูดอะไรแบบพูดดังปกติอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราต้องได้ยินเสียงบ้างใช่

ส่วนคนนี้ค่ะคุณผู้ชมน่าจะให้ข้อมูลได้ดีและเป็นประโยชน์
คนนี้ก็คือเจ้าของร้านขายของชำที่ในออฟเข้าไปซื้อน้ำมันนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าปกติในออฟมาซื้อน้ำมันที่ร้าน สามวันครั้ง
อ๊อฟบอกว่าซื้อไปใส่รถจักรยานยนต์

แต่เจ้าของร้านบอกว่าก็ไม่เคยถามหรอกว่าซื้อน้ำมันไปทำอะไรครับ
ทั้งในออฟตัวหลานที่คาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
กับตัวนายวัญชัยที่เป็นผู้เสียชีวิต
เขาก็เป็นลูกค้าขาประจำเลย
ออฟเนี่ยก็จะมาซื้อขนมน้ำอัดลมยาเส้นน้ำมัน
บางวันถึงขั้นไปนั่งเล่นที่ร้านขายของชำ

ก็นั่งคุยกันปกติไปซื้อของกันบ่อย
ส่วนนายวัญชัยผู้เสียชีวิตก็มากินกาแฟที่ร้านทุกเช้า
ระหว่างวันก็มาซื้อขนมกินอยู่บ่อยค่ะ
แค่แค่คืนนั้นนะครับมาซื้อน้ำมัน ซื้อไป เยอะไหมฮะ หนึ่งลิตรครับ ซื้อเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลย เขาบอกไหมเขาจะซื้อไปทำอะไรหรือส่วนมากเขาจะซื้อไปทำอะไรอะไรเงี้ยครับ
ปกติเขาก็ซื้อไปใส่รถอยู่บ้างแล้ว
เพราะว่าเป็นรถของของน้าเขาอีกคนนึง

เขาแค่มาบอกซื้อน้ำมันผมก็ถามว่าเอาเบนเซนหรือแก๊สโซฮอลแค่นั้น

กันหรือว่ามีปากเสียงหรือว่าลงไม้ลงมืออะไรกันบ้างไหม ถ้า

ซื้อใบจากแล้วก็ซื้อเสร็จอะไป
ไปเอากระสอบมาหนึ่งใบแล้วก็เดินไปใต้สะพาน
แม่ก็ถามว่าไปทำไมมันมืด
เขาก็ไม่แน่ใจว่าพูดอะไรกับแม่นะ
แต่แม่แม่บอกว่ามันมืดจะลงไปทำไม
แล้วแกก็ไปเปิดไฟให้มันมีไฟอยู่ที่ด้านนู้นนะครับ
ซึ่งตัวในออฟที่เป็นหลานชายเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำแล้วนะคะ

แปลกมีพิรุธก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำ
แล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย
ปรากฏว่าตำรวจบอกว่าไปเจอขวดน้ำมันเบนซิน
คาดว่าในออฟซื้อมาจากร้านชำแล้วก็เอามาที่บ้าน

เทียบเคียงกับผลชนสูตรของนายวัญชัยผู้เสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าจากการสอบปากคำในออฟคือสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวาน
นำตัวไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะที่ในออฟไป
หลบไปซ่อนอยู่ใต้สะพานนะคะไปนอนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อ๊อฟปฏิเสธทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
ไม่เกี่ยวกับการตายของนายวัญชัยในออฟอ้างแบบนี้
อ๊อฟอ้างว่าในวันชัยเองอะ พลาด โดนไฟคลอกตายอ้างแบบนี้นะคะ
แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าพลาดอะไรยังไงแต่อ้างว่าในวันชัยเองนั่นแหละ
พลาดโดนไฟคลอกตำรวจก็ถามว่าอ้าวแล้วซื้อน้ำมันไปทำอะไร
อ๊อฟตอบตำรวจว่าซื้อไปให้คนรู้จัก ครับ
ก็แล้วกันตรวจปัสสาวะในออฟก่อนก็แล้วกันว่าเสพยาหรือเปล่า
ปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกายด้วยค่ะ
ก็ต้องนำตัวไปบำบัดก่อนแล้วก็มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่ให้ญาติมาติดต่อรับศพได้วันที่หกกันยายนนะคะ
ก็ถึงจะสามารถนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ก็ในออฟก็ต้องไปชี้แจงให้ได้ว่าเออคืนนั้นที่ไม่ได้นอนบ้าน
เนี่ยแล้วซื้อน้ำมันเข้าไปที่บ้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น

ไฟถึงไหม้บ้านแล้วก็เขาถึงเดินไปตายอยู่ที่ใต้ต้นไม้แถวบ้าน
ค่ะเพราะว่าก็อยู่กันสองคนนะคะตัวผู้ตายกับตัวในออฟ ครับอืม
ก็ไม่รู้จะมีใครมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมได้
มันก็มีแค่ภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิด ครับ